ไปดูการแข่งขันเรือยาวประเพณีกันหน่อย
สิบสองฝีพายก็ว่ามันแล้วนะนี่ไปดูเขามีหลายประเภทด้วย

ไม่มีรถไม่มีรถใส่กันเลยนี่ต่างคนต่างเจอต่างคนต่างพายต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างไม่ออกกันโอ้สุดท้ายแล้วครับพี่น้องเอ้ยเพชรศิลาทองเพชรศิลาทอง โอ้ย สุดท้ายสุดท้ายต้องจบว่า เข้าเส้นชัย
เนี่ยบรรยากาศแบบนี้น้องใบตองคุณชิสา คิดถึงนะ คิดถึง
ที่นี่คือที่ไหนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีครับ
เขาร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสิบสองฝีพาย
ชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัลนะอืม
อกจากนี้นะฮะนอกจากจะเป็นการแข่งขันแล้วเนี่ย
ยังร่วมกันอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองและวิถีแห่งประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นด้วย
ว่ามันคือลีลาแล้วมันเป็นเสน่ห์ของท้องถิ่นอย่างแท้จริง
เมื่อสักครู่ไปดูกันแล้วใช่ไหมกับลีลาการพากเรือ

เขาบอกว่าแข่งขันกันแบบนี้
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับท้องถิ่นด้วยนะ
มีสาวงามมาอัญเชิญถ้วยด้วย โอ้โหมันเป็นงานที่แบบว่ายิ่งใหญ่นะ แล้วคนในพื้นที่เขาก็ให้ความสนใจเยอะค่ะ ใช่ไหม ค่ะ
แล้วจัดงานแบบนี้อีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนครับ
แล้วก็เป็นการแบบสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีด้วยนะ
อย่างที่บอกว่าช่วงโควิดสองปีอะไรอย่างนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นการแข่งขัน
ปีนี้ก็กลับมาแข่งขันกันแล้วในช่วงหน้าฝน

คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวยังไงเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ